สวัสดีครับวันนี้หลายคนยังอยู่ในช่วงการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ
พรุ่งนี้หยุดอีกหนึ่งวันแต่แน่นอนนะครับเรื่องของสภาพอากาศ
ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าวันนี้หลายพื้นที่ยังคงต้องเจอกับอากาศร้อนนะครับ
พื้นที่ยังคงมีฝนตกโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
บางคนวางแผนไปเที่ยวทะเลกลับเจอฝนฝนเหล่านี้เกิดจากอะไร
หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมมาตรวจสอบกันหน่อยนี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวของอากาศเย็นนะครับเป็นตัวการสำคัญทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองจะสังเกตว่าก่อนหน้านี้มีการเคลื่อนตัวมาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับขณะนี้
กลางนะครับดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนที่มีการกระจายตัวเยอะๆอาจจะมีบทบาทน้อยหน่อยส่วนนี้เป็นเรื่องของคลื่นกระแสลมนะครับ
เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะมีบทบาทกับการเกิดฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็จะพาดผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแต่ว่าถ้าหากเราดูสีตรงนี้
คือจุดที่มีกระแสลมแรงนะครับก็จะไปอยู่แถวบริเวณเวียดนามซะส่วนใหญ่นะครับ
ดังนั้นปัจจัยตัวนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ทำให้เกิดเรื่องของความแปรปรวนมากนักนะครับ
หลักก็จะมีในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวอีสานฝั่งที่อยู่ตอนบนเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะต้องระวังมีโอกาสเกิดฝนได้
สังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคาดการณ์ไปสิบวันก็จะพบว่า
ช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์ฝนจะค่อยหายไปนะครับหายไป
แล้วก็กลับมาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงใกล้สงการครับ
ช่วงตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ฝนจะค่อยก่อตัวในบริเวณพื้นที่ฝั่งลาวนะครับ
แล้วก็ค่อยเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ประเทศไทยของเรา
เน้นอีสานตอนล่างภาคตะวันออกเป็นจุดที่ต้องระวังกันหน่อย
สิ่งที่ต้องระวังสัปดาห์หน้าถ้าหากไม่มีฝนแล้วนะครับ
ครับคือการเคลื่อนตัวของดวงอาทิตย์ที่จะค่อยมาตั้งฉากในแต่ละจุดของประเทศไทยของเรานะครับ
ตั้งแต่วันที่สี่เข้ามายะลานะครับหลังจากนั้นสิบที่ภูเก็ตนะครับ
ไปอยู่ที่พัทยานะครับยี่สิบเจ็ดมาตั้งจากที่กรุงเทพ
ถ้าหากวันไหนไม่มีฝนมาก่อตัวไม่มีกลุ่มก้อนเมฆเข้ามาบดบัง
จะทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ
ดังนั้นก็ต้องระวังกันหน่อยซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้แล้ว
ในช่วงสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่เราจะต้องเจออุณหภูมิ
ที่อาจจะไต่ไปถึง สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์
นี่คือช่วงนี้นะครับถ้าหากเราคำนวณไปบริเวณตอนกลางครับ

ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังอันตรายจากแสงแดดด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ